หลายคนพูดนะคะจะคนไทยก็ดีคนต่างชาติก็ดี
เขาชอบบอกว่าอยู่เมืองไทยถ้ารวยทำอะไรก็ไม่ผิด

คือมันเห็นกันบ่อย หลังๆวลีที่ออกมาเพิ่มเติมก็คือครับ

คือมันเป็นปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางฐานะแล้วก็สถานะทางสังคม
คนจนคนรวยเข้าถึงความยุติธรรมได้ไม่เท่าเทียมกันจริงหรือ
แล้วเรื่องนี้จะต้องแก้ไขอย่างจริงจังแล้วจะเห็นผลไหม
วันนี้ต้องคุยกันต่อถึงเรื่องของการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม

ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

เรื่องที่คุณมิ้นยกมา เป็นเรื่องที่อยู่กับสังคมไทยมานาน
ฉะนั้นคนไทยจึงมีความคาดหวังว่า ในการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
หรือมีการปฏิรูป ตำรวจที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม
คือเรื่องของการสอบสวน คนก็คาดหวังว่า มันน่าที่จะทำให้สังคมไทยดีขึ้น ถ้าทำได้
เมื่อวานนี้ได้เอาเทปที่ พลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโน โฆษกคณะกรรมการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
เอามาออกให้ดู เพื่อ จะได้เห็นว่าเขาทำอะไรกันไปถึงไหน

นะครับว่าสังคมไทยในอนาคต เรื่องของความยุติธรรมของความเหลื่อมล้ำ ที่คุณมิ้นยกตัวอย่างเนี่ย มันน่าจะแก้ไขได้
วันนี้มันยังมีอีกช่วงหนึ่งที่เมื่อวานเอามาออกไม่หมด
วันนี้มีช่วงประมาณสัก เจ็ดแปด นาที เอามาให้ฟังต่อ ฟังแล้วท่านจะมีความหวังกับสังคมไทยเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการยุติธรรมมากขึ้น
เอาลองไปฟังพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนต่อครับ
ระยะหลังเนี่ยเราเวลาอ่านหนังสือพิมพ์จะเห็นคน คนดังๆคนมีชื่อเสียง เข้าคุกเยอะนะ

แต่ลองย้อนกลับไปดูสิพอหนังสือพิมพ์จะรายงานว่าสำหรับคดีนี้เริ่มเกิดขึ้นมาไอ้ปีที่เกิดขึ้นน่ะสิบกว่าปี ที่แล้วนะ ครับ

แล้วมาติดคุกเอาตอนนี้คำถามว่าเฮ้ย ทำไมมันช้านะว่า

บางทีโจทย์ตายจำเลยจำเลยยังอยู่เข้าคุก แล้วทำให้คนมีความรู้สึกไม่เข็ดหลาบเพราะว่ามันทำยังไงทำยังไงจะให้มัน
กระบวนการยุติธรรมที่ล่าช้า เป็นที่มาของความไม่ยุติธรรม

มันไม่ยุติธรรมอย่างไร ไม่ยุติธรรมอย่างที่หนึ่งก็คือ
เวลามันล่าช้าเนี่ยมันเกิดการวิ่งเต้นได้ มันเกิดการใจอ่อนได้ พยานหลักฐานก็ถูกทำลายไปหมด

อันที่สองก็คือ ความ สะใจการแก้คือการลงโทษเนี่ยเพื่อแก้แค้นทดแทนให้สังคมได้รู้สึกว่ามันได้รับการตอบ แทนที่ คุ้มคุ้มค่าแล้ว อ่าอ่าอ่า ถูก

มันไม่ใช่มันไม่ได้ทานข้าวตอนหิว
อืมถูกไม่ได้ทานข้าวตอนหิว
ทีนี้มันก็เยียวยาสังคมไม่ได้

ผมก็บอกว่าเอ๊ะมันมาข่มขืนลูกสาวฉันเมื่อปีนั้นจนกระทั่งลูกสาวฉันมีผัวไปสามคนแล้วยังไม่ถูกลงโทษเลยคนข่มขืน

งั้นกระบวนการยุติธรรมอย่างนี้จะต้องถูกจะต้องถูกปฏิรูป

ให้เร็วขึ้นไอ้คำว่าเร็วขึ้นไม่ใช่ลวก ถ้าเร็วแบบลวกๆ

อย่างเช่นกระบวนการไต่สวนของศาลเราจะไปเร่งว่าคุณตัดพยานตัดพยานตัดพยาน

ที่ชัดเจนว่าพอเข้าจุดสตาร์ทแล้ว

ถ้าหากว่าในเวลานั้นไม่เสร็จคุณจะต้องมีเหตุผล

คดีนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลย

เด้ง คุณไปสอบแบงค์ยืนยันว่าเช็คเด้งจริง อืม
วงเงินเท่านั้นเท่านี้ทวงถามหนี้ก็ไม่ใช้
วันไปขอหมายจับ คุณก็ไปขอหมายจับให้เขา
ก็แสดงว่ากรอบคุณอยู่ภายใน สามสิบ วันสมมติคุณออกหมายจับให้ได้ อืมอืม
ถ้าออกหมายจับไม่ได้คุณมีเหตุผลต้องชี้แจงเจ้าของ
ถ้าฝ่ายปฏิบัติเขาบอกว่า
ต้องการกรอบเวลาอย่างนั้นได้แต่ต้องเพิ่มบุคลากรให้เขานะ

อายการที่ตรวจสำนวนเขาทำกันไม่ทันนะ
สารองค์คณะของท่านก็มีจำกัดนะแล้วทำไง
กรอบนี้ก็เป็นกรอบที่อยู่ในในแผนการปฏิรูปทั้งหมด
เครื่องทุ่นแรงมาช่วยการผลิตบุคลากรฮะ
แล้วก็การฝึกอบรมการให้ความรู้กับบุคลากร
การสร้างพนักงานสอบสวนเฉพาะทางเฉพาะด้าน
ป่าไม้ตำรวจน้ำตำรวจอะไรต่อไม่ต้องมีความรู้แต่ละเรื่อง
แปลว่ารัฐต้องยอมลงทุน กับบุคลากรเพื่อเพื่อนำความเป็น ธรรมมาให้สู่สังคมต้องต้องลงทุนฮะ ถูกต้องครับ
การลงทุนกับกระบวนการยุติธรรมเนี่ยได้กำไรครับ
อืมฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องบุคลากร ครับ
อันสุดท้าย ระบบนิติเวชหรือระบบนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยสำคัญมากนะ
ในต่างประเทศเวลาเราดูหนังเนี่ยที่มันจับกันได้เนี่ยมันยอมจำนวนเข้าคุก
เพราะเนี่ยเลือดหยดเดียวเศษขยะอันเดียวที่ติดรองเท้าเนี่ยนะ
ขนผม ขนผมย่าชิ้นเดียวที่ติดรองเท้าผู้ต้องหามาเนี่ยนะ
มันพิสูจน์ได้หมดเรื่องนี้เรื่องนี้เราว่ากันยังไง
ครับ คำถามนี้ก็ตอบที่อาจารย์ถามผมเมื่อสักครู่ว่า

ถ้าเป็นพยานหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์มันจะไม่มันจะเป็นพยานหลักฐานที่ไม่กลับ
เป็นวิทยาศาสตร์ เป็นวิทยาศาสตร์
กรดทำยากับด่างได้เกลือกับน้ำไม่มีทางจะเป็นก้อนหินไปได้
ไม่ว่าจะทฤษฎีไหน หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง อืมอืมอืม
ถ้าจะเป็นสามต้องมีทฤษฎีใหม่มาลบล้างก่อน

ถ้าพยานบุคคลจ้างให้หนีได้จ้างให้กลับคำได้
มาสอบจากเห็นเป็นคลับคล้ายคลับคลาจำได้เป็นเลือน ลางอัลไซเมอร์ เออ

แต่นิติวิทยาศาสตร์ยังไงต้องเป็นอย่างนั้นผมทำคดีห้างทอง
ห้างทองผ่าศพเมื่อสี่ปีที่แล้ว กลับมาผ่าใหม่ ศพนี่แช่เย็นไว้
ออกมาผ่าใหม่มันก็ยังคงเดิมอยู่ สภาพยังเหมือนเดิมอยู่
ส้มโออยู่ที่ปลายลำไส้ใหญ่ท่อนล่างก่อนที่จะถึงทวารหนัก

กินส้มโอเข้าไปตอนสองทุ่ม กระบวนการย่อยอาหารใช้เวลากี่ชั่วโมง อืม
ไปหยุดที่ปลายลำไส้ใหญ่แสดงว่าใช้เวลาตั้งแต่กินคำสุดท้ายจนกระทั่งเสียชีวิต
ไม่เกินกี่ชั่วโมง ตรงนั้นพอดีแล้วหยุดก็แสดงว่าเสียชีวิตณเวลานั้น
แสดงว่าส้มโอกินสองทุ่มก็ไปเสียชีวิตตีห้าครึ่งเพราะไปหยุดตรงนั้น
ผ่ากี่หนก็ ก็ต้องอย่างนั้น ก็ต้องอย่างนี้

ฉะนั้นก็แปลว่าในกรอบของการปฏิรูปกระบวนการจะใช้เรื่องเรื่องนี้เป็นเครื่องมือ
รัฐธรรมนูลเขียนเลยครับว่าจะต้องทำการปฏิรูปพยานหลักฐานด้านนิติวิทยาศาสตร์
ให้มีหน่วยงานทางนิติวิทยาศาสตร์มากกว่าหนึ่งหน่วย
ฟังตรงนี้ก่อนนะครับ มากกว่า หนึ่งหน่วยอ่ามากกว่า หนึ่งหน่วย
และจะต้องมีมาตรฐาน
ยกตัวอย่างคดีอะไรของน้องเมย์เนี่ย สมมุติอย่างนี้นะ
ก็ต้องพิสูจน์กันทางนิติวิทยาศาสตร์
ครับผมก็ยืนยันแล้วว่าและต้องมีมาตรฐาน
ครับเอ่อนิติวิทยาศาสตร์มันจะแบ่งเป็นสองสองส่วนอาจารย์ผมอธิบายนิดหนึ่ง อืม
คือนิติวิทยาศาสตร์มาจากนิติคือกฎหมายนิติศาสตร์

การนำวิชาความรู้ด้านวิทยาศาสตร์มาให้เกิดประโยชน์ในทางคดี
นี่นี่ไม่มีที่ไม่มีผมไม่เอามาจากไหนผมแปลเองนะ อ่าอ่า

ประกอบด้วยนิติเวชกับพิสูจน์หลักฐาน อืม
พิสูจน์หลักฐานก็คือไปดูที่เกิดเหตุ
ไปเก็บเก็บขนผมลายนิ้วมือลายมือลายเท้า ในที่เกิดเหตุ ฮะ อืม
กับนิติเวชนิติเวชเป็นเรื่องของศพกับแผล อืม
นั่นเป็นเรื่องหมอ ส่วน อืม

ฟิสิกส์เคมีชีววิศวะ
ศพนี้กระโดดลงไปตายเองหรือถูกจับโยนออกไป

นิติเวชคือบาดแผลกับศพ ครับ

รัฐธรรมนูลบอกว่าจะต้องมีอย่างน้อยเกินหนึ่งหน่วย

ก็แปลว่าตรวจที่นี่แล้วไม่ไว้ใจไปตรวจที่นู่นก็ได้ ฮะ
แต่จะต้องสร้างมาตรฐานให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน อืม
ครับนี่คือพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโน
ที่จริงเนี่ยใครที่ได้ฟังเมื่อวานเนี่ย

ต่อไปนี้การเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม
ของคนที่เป็นคนจนคนไม่มีตังค์เนี่ย

ผมยกตัวอย่างซ้ำอีกทีนะใครไม่ได้ดูเมื่อวาน
หนึ่ง การให้ประกันตัว
หลังการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมประกาศใช้แล้วเนี่ย
จะพิจารณาเรื่องความเป็นไปได้
ว่าจะหนีหรือไม่หนีเป็นเรื่องหลัก
คนจนเจอคดี ไม่มีเงินจะประกันตัว
ขายไล่ขายนาขายวัวหมดไปทั้งคอก
ก็ยังไม่มีเงินพอที่จะประกันตัว
แต่ถ้าพิสูจน์ได้
และก็เชื่อว่าเขาไม่มีปัญญาหนีไปไหน
ไม่มีหลักทรัพย์ก็ให้ประกันตัวได้
คนรวย มีเงินมีทองมากมาย

ที่พร้อมจะเดินทางไปต่างประเทศได้
ถึงแม้จะมีหลักทรัพย์มาวางมาก

แต่ถ้าเห็นว่าให้ประกันออกไปแล้วหนีแง่
สารไม่ให้ประกันตัว ก็ได้
ฉะนั้นเรื่องนี้มันจะชัดเจนมากว่า
คนจนก็มีสิทธิ์ได้รับประกันตัว
ถ้าพิสูจน์ไม่ใช่พิสูจน์ล่ะ
มีความเชื่อว่าจะไม่หนี
อันที่สอง เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย
คนจนก็จะต้องไม่ไม่ต้องไปนอนคุก

การต่อสู้คดีความ
ทุกวันนี้คนจนที่ไม่มีเงินต่อสู้คดี

อยู่ห้องขังจนกว่าสารจะตัดสิน

ที่อยู่ห้องขังมาเนี่ยอยู่ในคุกมา
สองปีหรือสามปีในระหว่างการต่อสู้คดี

เพราะไม่มีเงินประกันตัว

อ้าวแล้วติดคุกฟรีมาสองปีสามปี

ฉะนั้นหลังจากนี้สภาพนี้จะไม่เกิด

คนที่ด้อยสถานะทางสังคม
จะฟ้องคนที่เขามีเส้นมีสายมีเงินมีทอง
ไปฟ้องก็ไม่กล้าฟ้องเพราะไม่มีเงินจะไปวางสาร

คนที่รังแก่คนจนก็ยิ่งได้ใจใหญ่
หลังจากนี้ไปถ้าเรื่องนี้ประกาศใช้
สภาธนายจะจัดทนายไว้คอยดูแล
คนที่ไปฟ้องแล้วไม่มีเงินค่าทนาย
ไม่ต้องมีเงินวางสารด้วย
รัฐบาลจะดูแล นอกจากทนายความอาสาแล้ว
รัฐบาลก็จะดูแลเป็นเงินเดือนให้กับทนายความเหล่านี้ด้วย
เพื่อให้เขาทำงานได้อย่างเต็มที่
ฉะนั้นคนจนจะฟ้องคนมีตำแหน่งคนจนจะฟ้องคนรวย
ต่อไปนี้มีช่องทางที่จะฟ้องได้ง่ายขึ้น
ไม่ต้องจ่ายเงินวางคำประกันศาล
ไม่ต้องหาทนายรัฐจัดให้ส่วนหนึ่งสภาธนายความจัดให้ส่วนหนึ่ง
ฉะนั้นโอกาสที่คนจนจะเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม จะดีขึ้น
เหลื่อมล้ำในสังคมตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่อ้อนแต่ออก
เราโตมากับเรื่องเหล่านี้ ต่อไปนี้เรื่องเหล่านี้จะแก้ได้
ผมถึงบอกว่าเราต้องให้ความสำคัญกับการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
และการปฏิรูปตำรวจ ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม
คือพนักงานสอบสวน เพราะนี่คือหัวใจเป็นปัจจัยสำคัญของสังคมไทย
ที่ เป็นอย่างนี้มานานนี่ก็เอามาให้ดูอีกทีหนึ่ง
ผมคิดว่าท่านผู้ชมคงมีความหวังครับ อีกไม่นานจากนี้ไปเนี่ย
พอเขาปฏิรูปกันเสร็จออกมาเป็นกฎหมายบังคับใช้ ใครจะหลีกจะเลี่ยงก็ไม่ได้
ก็เหลืออย่างเดียวว่าการบังคับใช้กฎหมายต้องจริงจัง
ตำรวจคนไหนไม่ทำตามอย่างที่ว่า ต้องเอาโทษ
อายการคนไหนไม่ทำตามอย่างที่ว่ายังเข้าข้างคนรวย
ยัง รับสินบาทค่าสินบนอยู่ ต้องพ้นหน้าที่ไป
ฉะนั้นนี่คือข่าวที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นข่าวดีของสังคมไทยครับ

ก็ต้องฝากความหวังไว้เพราะว่าจริงแล้วช่วงนี้เนี่ยก็ยังมีคดีใหญ่อีก
หลายคดีทั้งที่เกิดก่อนหน้านี้แล้วที่ มันยังคงมีเรื่องความเหลื่อมล้ำนี้มาเกี่ยวข้องอยู่ ใช่ครับ
ทำให้คดียังไม่สามารถเดินหน้าไปไหนได้
ครับอย่างที่ยกตัวอย่างเรื่องคดีทายาทกระทิงแดงเนี่ย
ถ้าปฏิรูปกระบวนการเป็นอย่างที่ว่าแล้วเนี่ยเรื่องแบบนี้ไม่เกิด
เรื่องแบบนี้ไม่เกิด ตั้งความหวังไว้อย่างที่คุณสุภาพบอกว่าน่าจะเป็นข่าวดีนะคะ
เราก็ต้องเชื่อมั่นหน่อยล่ะต้องให้โอกาสและต้องเชื่อมั่น
คาดหวังว่ามันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีจริง
หลายคนก็หวังใจเรื่องของความเท่าเทียมกัน